ต้นมะพร้าวที่นายประชุมทัพรอดอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
ปลูกไว้ที่สวนหลังบ้านของตัวเองนี่แหละนะคะ

ลุง อ่าน
อ่านเป็นข่าวเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า

หมู่ สิบสอง นะคะตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการเราสองคนเนี่ย
ครับ อ่าฮะ เขาบอกว่ามีสภาพแปลกประหลาดกว่า
ต้นมะพร้าวทั่วไปค่ะที่โคนต้นนี่มีการงอกออกมาของหน่อ
ลักษณะคล้ายกับเสียญพญานาคนะคะ
เจ้าของต้นมะพร้าวบอกว่าในสวนได้ปลูกต้นไม้ไว้หลากหลายชนิดค่ะ
โดยเฉพาะมะพร้าวนี่ปลูกไว้กว่าสิบต้น
ปลูกดูแลเหมือนต้นไม้ทั่วไปเลย
กระทั่งลูกชายบวชแล้วก็ศึกออกมา
สุดท้ายมาพบว่าต้นมะพร้าวนี่มีหน่อนี่งอกออกมา
ลักษณะคล้ายกับเสียญพญานาคนะคะ
นั่งนับไปนับมาอ้าวนับทำไมนะบางทีก็ งงครับ
นับไปนับมาบางครั้งได้ห้าเสียนบางครั้งก็บอกได้เจ็ดเสียน

ส่วนตัวในประชุมมั่นใจว่าน่าจะเป็นสิ่งมงคล
แล้วก็นำพาเรื่องของความโชคดีมาให้กับครอบครัวนะคะ
เพราะเชื่อว่าอาจจะเป็นไปได้ที่พญานาคอาจจะขึ้นมาจากบ่อน้ำ

แล้วก็มาสิ่งสถิตอยู่ที่ต้นมะพร้าวต้นนี้

เป็นการปลูกสวนไว้กินเองภายในบ้าน
บางทีก็ไม่อยากให้ไปมองเรื่องของตัวเลขอะไรมากมาย
มองเป็นตัวอย่างว่าปลูกไว้ในบ้าน

อยากทานอะไรก็ได้ทานไม่ต้องไปซื้อนะคะ